น้องน้องน้องน้อง

ไม่ได้พาดพิงศาสนาให้

คือ หนูเห็นพระพุทธรูปแบบ

ก็แล้วที่เติบโตมาก็ในยุคสมัยใหม่ก็เห็นอุลตร้าแมน จะเป็นฮีโร่ก็ก็เลยคิดว่า อ่า มองมองว่าพุทธรูปเราจะเป็นฮีโร่ได้เหมือนอุลตร้าแมนใช่ไหม

พระพุทธเจ้าเทิดทูนศาสนา นะคะ คือหนูไม่ได้ตั้งใจ ที่จะลบหลู่
หมิ่นประมาท ก็ต้องขอโทษ ในสิ่งนี้ด้วยนะคะ
พอเวลาเราทำวัดเรานี่ในกรณีเรื่องที่เกิดเนี่ย
ในความเห็นของอาตมาเนาะ จะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องส่วนรวมก็สุดแล้วแต่จะคิด
อาตมาว่าในเมื่อเราเข้าใจกันอย่างนี้แล้วนะนะ
มันก็คนคนเราก็มีความผิดบ้างอยู่เป็นธรรมดาแหละนะ
รู้เท่าไม่ถึงการนั่นแหละจุดใหญ่
เพราะนั้นเราควรอภัยให้กันดีไหมตรงนี้นะ
ภัยอโหสิกรรมให้กันเลยว่าต่อไปจะได้เป็นตัวอย่าง